ดิฉันมาถึงข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณนัทพงศ์เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องรู้
เรื่องอะไรฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลคุณผู้ชมคะ
ที่มันแบบว่าถูกใส่ในกระเป๋ากางเกงแล้วถูกเอาไปซักในเครื่องซักผ้าปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นปั่น
จนอยู่ในสภาพนี้แล้วเนี่ย แล้วมันถูกรางวัลน่ะ จบ
มันยังสามารถไปขึ้นเงินได้ไหม มันป่นยุ่ยอย่างนี้ไปขึ้นยังไงอะ
คือเห็นแบบนี้แล้วใจสลายเหมือนกันนะมันเป็นใบที่ถูกรางวัลซะด้วย
ปรากฏว่าขึ้นได้หรือไม่ได้ตามดิฉันมา ครับ
เป็นเรื่องของคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะคือคุณนิสากร นะคะ โอ้โห
ถูกลอตเตอรี่สี่ใบเลขท้ายสามตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
รวมเป็นเงินแล้วเบ็ดเสร็จหนึ่งหมื่นหกพันบาทคุณนิสากรเนี่ย
เล่าว่าซื้อสี่ใบเก็บใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้เอาออกแต่แม่เนี่ย
เอากางเกงไปซัก รางวัลออกตรวจรางวัลเลขท้ายสามตัวสี่สี่เจ็ด อื้อฮือ
ถูกรางวัลอะ ซื้อถูกจำเลขได้ด้วย คือจำได้ใช่ไหมว่าซื้อ
แล้วซื้อแต่ว่าอยู่ในสภาพนี้จะไปขึ้นเงินยังไง
มันเป็นก้อนขนาดนี้นะคะแต่มีคนรู้จักบอกว่า
ลองไปที่สำนักกองสลากดูเผื่อได้ คุณนิสากรเชื่อไหม ฮะ
จองตั๋วเครื่องบินจากสุราชเข้ากรุงเทพเลย แม่เพื่อนก็บอกว่าไป
มันจะขึ้นได้เหรอเสียค่าเครื่องบินเปล่า
มันสภาพแบบนี้มันขึ้นไม่ได้แล้ว ผมบอกด้วยคน
ผมบอกด้วยคนโอ้โหไม่น่ามาหรอก เนี่ยมาเป็นก้อนแบบนี้
ปกติเป็นแผ่นอันนี้เป็นก้อนคุณนิสากรบอกอยากลองอยากลอง
มาจริงค่ะที่สำนักงานสลากกินแบ่ง
เขาก็รับชิ้นส่วนที่ฉีกขาดไปตรวจสอบสุดท้ายยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
ขึ้นเงินได้สามใบ มีสี่ใบขึ้นได้สามใบ
อีกใบหนึ่งขึ้นเงินไม่ได้เพราะชิ้นส่วนไม่ครบ
คุณนิสากรได้มาหนึ่งหมื่นสองพัน จาก เอาละ ได้ค่าเครื่องบิน
คือมันยังมีตัวเลขนู่นเขาก็ยังสามารถตรวจสอบได้ไง

ต้องทำยังไงฮะ คือให้ให้ฟังคุณนิสากรเล่าก่อน

มาอวดว่าพี่อะถูกจริงๆอะไรเนี้ยค่ะก็เลย

เพราะว่าเก็บไว้ก็ช้ำใจเปล่าๆ

อีกใบ คิว อาร์ code มันมีสามใบกับซีกหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วซีกหนึ่งอันนั้นอะเขาบอกว่าเออหลักฐานอะมันไม่พอ

คือเป็นผมนะผมทิ้งทั้งช้ำอย่างนั้นแหละ
แล้วร้องไห้ด้วย เออ ถูกรางวัลด้วยอะ ใช่ โอ้โห
นะคะแต่คุณนิสากรด้วยความที่ลงทุนอยากรู้
ซื้อตั๋วเครื่องบินมากรุงเทพเลยก็ทำให้เราได้รู้ไปด้วยนะคะ
ว่าต่อไปเนี่ยนะคะถ้าเราถูกรางวัลแล้วลอตเตอรี่มันชำรุดฉีกขาดเปียกน้ำ
อย่าเพิ่งทิ้งเก็บชิ้นส่วนของสลากที่ถูกรางวัลทั้งหมด
แล้วติดต่อนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะประกอบสลากชุดนั้นที่มันมันเป็นสภาพนั้นนะคะ

ตรวจสอบถ้าผ่านหรือว่าชิ้นส่วนครบถ้วน
เมื่อกี้นึกว่าจะทิ้งแล้วถ้าเป็นผม
งวดนี้อย่าทิ้งนะ แล้วถ้าขยำเละขนาดนั้นน่ะกางดูอี กรอบนึงถ้ามันถูกอะ ฮะ เออ
แล้วถ้าเกิดมันแบบสภาพไม่ดีแล้วต้องไปให้สลากสำนักงานสลากกินแบ่งเขาตรวจสอบให้ค่ะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ ผมจะไม่ค่อยเกิดปัญหานี้ส่วนใหญ่ผมจะซ่อนนี่ค่ะ